ทำบุญเข้าวัดกันไหม สายบุญเข้าวัดทำบุญวันแห่งความหวังแบบนี้ยิ่งต้องรีบไปเลย ดีครับ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีของดีเขาบอกว่าไม่ใช่ของดีของเด็ดเจ็ดสิบเจ็ด
ย่านน้ำนะแต่ว่าเป็นของเด็ดหกศูนย์อุ้ย

มันเป็นอย่างที่คุณว่าจริงเลยนะน้องใบตอ

คืออันนี้ดิฉันไม่ได้พูดนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกกันมาว่าเขาเห็นเป็นเลขนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณ

แต่ว่าเราจะพากันไปที่วัดอุทุมพรารามหรือว่าวัดไผ่แขกนะคะ
อยู่ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่นี่เนี่ยชาวบ้านเขาแห่เดินทางมากราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปปางเสด็จประธานพร
แล้วก็รูปปั้นขุนช้าง

ใช่ค่ะตั้งอยู่ที่บริเวณสาราหน้ากุฏิพระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ
โดยมีชาวบ้านเยอะแยะมากมายแบบนี้ค่ะ

น้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์
เป็นตัวเลขนะที่เขาร่ำลือกัน
ที่เขาว่ากันเนี่ยแหละค่ะมันตั้งอยู่ที่หน้ารูปปั้นขุนช้างเลยนะ

คนแถวนั้นเขาพูดมา

ไหว้ขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนกันด้วย

เรียกว่าวัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ยึดเหนียวกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ด้านพระครูใบดีกาดุสิตผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ท่านก็บอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะได้ร่วมทำรูปหล่อขุนช้าง
แจกญาติโยมที่มาร่วมทำบุญที่วัดกันนะคะ
หลังจากญาติโยมนำไปบูชาแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
กิจการการค้าขายรุ่งเรืองมีโชคมีลาบทั่วหน้าเลย
เดือนที่ผ่านมาเพิ่งได้มีการทำขันน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านที่มีความศรัทธา

ส่องลงไปในขันน้ำมนต์กันแบบนี้ปรากฏว่า
หลายต่อหลายคนก็ได้โชคได้ลาบกันนะ
ล่ำลือกันมาปากต่อปากเลยแล้วก็เลยทำให้มีคนเนี่ย
เดินทางมาที่วัดมากขึ้นไม่ขาดสาย
ยังไงก็ตามพระครูก็ฝากย้ำฝากเตือน
อยากให้ญาติโยมทุกคนใช้สตินะคะ
หั่นสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ
ไม่อยากให้มามัวเมาหรืองมงายกันมากเกินไป
อยากให้ตั้งใจมาทำบุญที่วัดกันจะได้สบายใจดีกว่า
ต้องการมาเยี่ยมวัดอุทุมพระรามเนี่ย
ก็ยินดีต้อนรับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
มาทำบุญเข้าวัดทำบุญสร้างบารมี
อย่าไปหวังพึ่งดวงอย่างเดียว
คนเราเนี่ยต้องหมั่นทำบุญด้วยถูกไหม
จิตใจมันจะได้แบบเออผ่องใสสะอาดสะดวก
ไปคร่งไปเครียดอะไรกับเรื่องตัวเลขมากมันปวดหงปวดหัว